การเจอกันของบุรีรำกับทางเมืองทอง

บุกไปชนะบุรีรำได้และเป็นการชนะครั้งแรกในการเจอกับบุรีรำทุกครั้ง
และครั้งนี้เกิดสถิติใหม่เกิดขึ้นสำหรับทีมเมือง
เพราะว่าชนะบุรีรำได้ทั้งไปและกลับครับ
นอกนั้นไม่พอนะครับมีสีสันข้างสนามที่เก็บมาในช่วงของเกมถ่ายสดใครได้ดู
แล้วอาจสงสัยหรือใครไม่ให้ดูเราพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟังด้วยครับ

เกมนี้ถ้าชนะได้ก็กลับขึ้นไปเป็นที่อันดับที่หนึ่งนะครับ
เริ่มเกมมาเนี่ยเป็นทางด้านบุรีรำครับที่ออกนำก่อนนะครับ
นาทีที่ สิบเจ็ด ครับ เดียโก้ลุยซานโตมงลูกนี้เข้าไป
บุรีรำนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ลูกนี้จริงๆต้องชมกรกฎวิริยะอุดมสิริที่เปิดแม่นจริงๆนะ
แล้วเดียโก้เนี่ยวิ่งหลอกทิสตองโดมาด้วยนะครับ
วิ่งจากแบ็คเข้าไปตรงกลางแลบไปนิดเดียวเร็วมาก
จากนั้นครับดูครับสวมบทพี่เสกโลโซเลยครับ
ศิลปินกีตาร์โซโล่เดี่ยวครับ โอ้โห ลากเข้าไปยิงเฉยเลยครับ ครับ
ชนะทิพย์สงกระสินในช่วงเวลาสำคัญคือ
ก่อนนั้นบทอยู่ได้ช่วงใหญ่เหมือนกันนะครับ
ในการเปิดเข้าไปและสุดท้ายอาศัยจังหวะเลี้ยงลุยของเมสซี่เจตีเสมอครับ
แล้วนี่อีกหนึ่งครั้งของความยอดเยี่ยมของเมซิเจในครึ่งหลังนะครับ
สามคนของบุรีรำเอาไม่อยู่ครับแล้วก็จ่ายบอลคืนหลังกลับมาให้กับสารัชอยู่เย็น
แปเน้นๆลูกนี้เข้าประตูไปนะครับเมืองทองขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่ง
ในนาทีที่ห้าสิบสามของครึ่งเวลาหลังครับ โอ้ได้ทั้งท้ายครึ่งแรกแล้วก็ในช่วงต้นของครึ่งหลังจากนั้นหนีเลยครับ
สามต่อหนึ่งจากเคตันซินวา ประตูที่แปดนะครับที่เคตันนั้นยิงบุรีรัมย์ได้นะครับ
สมัยรวมกับทางเทโรที่เขานั้นค้าแข้งอยู่ด้วยครับถือว่าถูกฉลกมากเลยครับ
แต่บุรีรำก็ไม่มียอมง่ายๆคุณผู้ชมครับนาทีที่ แปดสิบสาม เดียโก้กับธีรทรไปงัดกันนะครับ
ก่อนที่จะเจอเนี่ยมีใบลงใบเหลืองแล้วจังหวะนี้ โดนลูกจุดโทษนะครับเดียวโก้ เหมือนจะไปโดนหนุนกรรมการมองว่าไปโดนหนุนเลยครับ
ก็เลยเป่าเป็นลูกจุดโทษให้กับทางด้านบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ลุกขึ้นมาสังหารเอง
แต่ว่าลูกนี้ไปติดเซฟของกวินสุดท้ายครับเป็นอานนท์อมรเลิศศักดิ์ครับที่ตามซ้ำเข้าไปได้
ก็บุรีรำครับไล่มาเป็นสองประตูต่อสามครับ
ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นนะครับ ในช่วงทุกวินาทีหลังจากที่ไล่ตีตื้นมาเป็น สองสาม
แต่สุดท้ายไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับเมืองทองชนะสามต่อสองครับ
ชนะครั้งแรกในการพบกันของทั้งคู่นะครับ ที่ในการเล่นที่ เอส จี Stadium นะครับ
บ้านของเมืองทองแล้วชนะทั้งไปและกลับเลยนะครับโอ้โหบุรีรัมย์นะครับ
ตอนนี้ต้องกลับมาหาชนะก่อนนะครับหลังจากที่ฟอร์มแรงติดต่อกันมา
แล้วก็เขาบอกเลยครับว่าเดี๋ยวจะแก้มือนะครับในฟุตบอลช้างเอฟเอครับในช่วงกลางสัปดาห์ครับ
ภาพจากสยามสปอร์ตนะครับที่ไปจับวินาทีที่ธีรทรนั้นเดินผ่านนักเตะบุรีรัมย์นะครับ

คนถามกันว่าในเกมถ่ายทอดสดเกิดอะไรขึ้นในการจับภาพ
ที่คุณระวิโหลทองที่ปรึกษานะครับของทางสโมสรนะครับ
โอ้โห ผมว่าในรถผมว่าเยอะแล้วอะอันนี้เยอะกว่า
ผมก็ว่าอย่างนั้น คือว่าผมว่าหมดหมดหิ้งของบาง
ในการท่องเวลาช่วงสำคัญวินาทีในการแข่งขันของแต่ละเกมนะครับ
วันนี้คุณระวิพระเลยครับ ก็มีเครื่องลางของขลังมาสู้กันในสนามด้วย
ไม่ใช่สู้กันเฉพาะในเกมนะนอกเกมก็มีให้ได้เห็นเป็นสีสัน
แล้วกันคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะฮะ
ส่วนในโลกโซเชียลก็นำภาพมาตัดต่อแบบโอ้โห

ว่าเขามีการเล่นของยังไง
ที่บอกว่าเล่นของนี่มีเป็นความเชื่อนะ
ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แต่ละท่านนับถือกัน
เราก็ไม่แน่ใจว่าว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรนะครับ
แต่ว่าเราเห็นว่ามันมีบางช่วงที่ประสบความสำเร็จแล้ว
กล้องก็ตัดกลับไปในยุคของคุณเนวินเนี่ยได้เห็นเลยว่า
คุณวินจะท่องกระถาเป็นประจำนะครับ
ขณะที่คุณวิโรทองนี่ใช้แบบนี้เลย

เห็นกล้องตัดไปกี่ครั้งนี้ก็เห็นตลอดนะครับ

ขณะที่ชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
เมื่อวานนี้เล่นได้อย่างโดดเด่นจริง
โอ้โหทั้งยิงทั้งจ่ายนะ
เป็นหนึ่งคนที่เล่นได้อย่างโดดเด่นนะครับ
เป็นภาพฉลองชัยกับเพื่อนร่วมทีมในห้องแต่งตัว
และอีกหนึ่งคนที่ต้องไปติดตาม

ถ้าคนเป็นแฟนกันเขาก็ต้องไปหอมกันแต่ว่าผมสงสัยว่า
กำลังมองเอ๊ะนี่ใช่ตัวจริงหรือเปล่าอ๋อเป็นลูก

จริงผมว่าจริงเนี่ยรอในห้องแถลงข่าวเนี่ย
ถ้าเป็นผมผมเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวเลยนะ
ถ้าจะทำมาขนาดนี้แล้วก็เดินเข้าไปเลยครับ
เดี๋ยวผมจะจัดการเข้าไปให้ น่ารักน่ารัก
รักของเขาทำไมคุณอ่านแล้วมีอารมณ์ล่ะ

มีอารมณ์ฉุนเฉียว พอโยนให้แล้วไปไม่เป็นเลย

นี่คือภาพบรรยากาศนะครับที่คุณชนะ
ไปต่อไม่ได้ผมต่อให้ดีกว่านี่

ดาวอลซูเคอร์ อดีตอดีตดาวยิงทีมชาติ
โครเอเชียชุดอันดับสามฟุตบอลโลกนะครับ
ล่าสุดเป็นในสมาคม ฟุตบอลของ ทางโครเอเชีย ของเอา
เขาเดินทางมาชมเกมนี้แล้วคุณเวฟชนะเนี่ย

อ่าขณะที่อินสตราแกรมของสโมสรบุรีรัมย์นะครับ
ก็โพสต์ยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้
โดยบอกกับแฟนบอลว่าจะนำข้อผิดพลาดมาแก้ไข
เพื่อนำกลับมาคว้าชัยชนะให้ได้ในครั้งต่อไป
รอบสิบหกทีมสุดท้ายที่ทั้งคู่จะพบกันอีกครั้งนะครับ
ในวันที่สามสิงหาคมนี้คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน

นาที สี่สิบสอง ครับคมกฤษคำโศกเชือกนะครับของศรีสะเกษ
รับเหลืองแดงนะครับจากการไปดึงเสื้อ
ก่อนที่เมธีทวีกุลการนะครับของเจ้าถิ่น
จะโดนเหลืองที่สองเป็นใบแดงบ้าง
จากการไปทำฟาวเสียจุดโทษ

แล้วก็เป็นกาฟาเดโรซินมี่
ยิง หนึ่งศูนย์ ครับนาที แปดสิบสี่ นะครับ

โอ้โหสวัสดแคทครับมาตามตีเสมอได้
นาทีสุดท้ายนะครับจากโดมินิกอาดิเยียนะครับ
จบเกมก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ถึงแม้ว่าจะยิงกันน้อยแต่เกมนี้ดุเดือดนะ
อย่างที่คุณวรปัตรเรียนไปโดนไล่ออกไปฝั่งละคน
ครับ ไปดูเกมที่สนามกีฬากองทัพบกกันบ้างนะครับ
สนามนี้ไม่ไปไม่ได้นะครับใกล้ออฟฟิศที่สุดแล้วครับ
ชนบุรีครับอันดับแปดในชุดสีขาวนะครับ
อันดับสิบสองไป สองศูนย์ จากการยิงของ
รุ่นศรียาเกมนะครับโอ้ยิงดื้อเลยครับลูกนี้
ย้ำชัยเลยครับนาทีที่หกสิบแปดอย่างสวยงาม

ส่วนผลอีกสองคู่ที่เหลือนะครับ

ตอนนี้เมืองทองก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงนะครับ
หลังจากเก็บสามคะแนนได้ก็มีห้าสิบเก้าคะแนนนะครับ